มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์

ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเฮล
คอลลาเจน

คือพี่จอยเนี่ยจริงๆแล้วอย่างที่เราพูดกันต้นรายการ

ชีวิตเหมือนแบบว่าเข้าขั้นวิกฤตเหมือนกันเรื่องของงานการ

แต่วันนี้ชีวิตเปลี่ยนไปเพราะพญานาค

เราได้ยินมาคนนั้นคนนี้ไหว้กันอะไรก็

แต่ด้วยแฟนของพี่เองเนี่ยเขาก็ไม่รู้ยังไง
เขาก็เป็นคนชอบดูนู่นดูนี่ดูไปดูมา

เขาก็แบบว่าเอ๊ะเขาก็คุยถึงเรื่องพญานาคนะเธอ

ขับรถเวลาที่ไปรับลูกเนี่ย

เป็นร้านแบบว่าขายขายอ่าง
ขายอะไรที่แบบว่าคนตกแต่งบ้านอะ

เขาเน้นพญานาคเยอะมาก

เราก็บอกว่าเธอเนี่ยเราอยากได้เอ่อ
น้ำพูอะเป็นพญานาคเอาไว้หน้าบ้าน

เราก็บอกว่าตอนนี้เราต้องใช้เงินเยอะนะ

เราก็เลยพูดว่าเออเขาอยากได้จริงเหรอ

เลยแล้วเดี๋ยว ไปซื้อมา จะไปเอามา

คืนนั้นก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันอะไร
ขายดิบขายดีไม่รู้ขายของแบบ
แกได้เป็นสองหมื่นกว่า

ก็ขับไปขับไปแฟนก็บอกเนี่ยเธอเราดูมาแล้วนะ

ให้เธอเลือกแล้วกันให้เรากับลูกเลือก
เขาไม่เลือกแต่พี่คิดว่า
พี่น่ะไม่ได้เลือก แต่เขา ครับ

หมายถึงรูปปั้นน่ะนะฮะ ใช่ ทำไมรูปปั้นถึง
มันเหมือนถูกตาต้องใจอะไรก็ไม่รู้

แฟนเขาก็บอกว่าเขาก็คิดว่าเขาจะต้องเป็นองค์นี้

ก็อยู่ประมาณสักสี่ห้าพันนะคะ
พันบาทตกลงเลือกลักษณะเป็นยังไง

เพราะพี่จะเลือกแบบว่าเราเป็นผู้หญิงอะเนอะ

แล้วมีคนมาทักว่าเนี่ยไม่ใช่พ่อศรีสุโธนะ

แต่เป็นแม่ศรีปฐุมมาอ้าวเหรอ
เป็นพญานาคผู้หญิง

จากคนที่ไม่เชื่อเรื่องพญานาคเลย

บอกว่าเบิกเนธไปเรียบร้อยแล้วนะคะทำพิธีเรียบร้อยแล้ว
ไปตั้งแล้วก็บูชาได้เลยพอไปถึงไปตั้งบูชาปุ๊บ
เสียบปลั๊กปุ๊บแล้วแฟนก็จะไหว้จุดธูปไหว้เหมือนแบบ คือ
คือพอเสียบปลั๊กเนี่ยก็จะเหมือนลักษณะเหมือนกับเป็นน้ำพุที่ออกมาจากปากใช่
ออกมาจากปากใช่ก็จะพุ่งออกมาอะไรอย่างนี้
แล้วก็จะจุดทูบแล้วก็จะมีพวงมาลัยมาไหว้
แล้วก็แฟนเขาก็จะบอกว่า ช่วงนี้นะถ้าเกิดช่วงนี้เราไม่มีงานเลย
แล้วก็งานประจำเราก็ไม่มีของานประจำสักงานนะ
อะไรอย่างเงี้ยมันจะได้แบบว่าจะได้แบบดีขึ้นอะ
ไม่เกินสองชั่วโมง อะไรเกิดขึ้นพี่
มีคนโทรมาว่าให้เราไปเล่นงาน มีงานประจำเข้ามา อืม
อยู่ดีๆก็มีงานประจำเข้ามาซะอย่างนั้น ใช่
มันเป็นไปไม่ได้เลยว่าแล้วเราหายไปนานมาก
เราจะไม่ค่อยได้แบบไปเล่นอะไรอย่างเงี้ย โทรมาว่าให้ไปงานประจำ
ชีวิตเขาวิกฤตถึงขนาดว่าจอยชวนชื่น
ไม่มีค่าเทอมลูก คิดไม่ออกบอกไม่ถูกขอพญานาค
แฟนขอพี่ไม่ได้ขอเพราะว่าพี่รู้ว่าจิตพี่น่ะไม่ค่อยนิ่ง
แต่แฟนเวลาเขาขออะไรเขาตั้งมั่นเขาขอเลยบอก
ถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงนะลูกขอนะตอนนี้ไม่มีค่าเทอมจริง
คือแล้วมันต้องจ่ายเราด้วยแล้วต้องใช้เงินก้อนอะ แล้วทำยังไง
ก็ขอขอขอพญานาค ได้ สองวันประมาณสองวัน แล้วได้ไหม พี่ขอ
ได้อะไรมา งานเข้าเลย ก็ได้งานมาไง งานเข้าเลย
แล้วเป็นงานที่ได้เงินก้อนด้วย มันไม่ใช่แบบว่างานแบบว่าเอ้ย โอ้โห
ได้เท่าไหร่งานนั้น งานนั้นได้เกือบเกือบแสนนะคะ โอ้โห จากไม่มีงานเลย
ปฏิหารพญานาคยังไม่จบ ยังไม่จบสิ อีกนะฮะ ยังไม่จบ
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยนะครับก่อนที่จะซื้อมาเนี่ย
งูไม่เคยเข้าบ้านแต่พญานาคมาปุ๊บงูเข้าไม่เว้นแต่
ฝนหรือเปล่า ไม่รู้ไม่ใช่เพราะพี่อยู่มาเป็นสิบสิบปีแล้วหนู อืม
งูก็ไม่มีเข้า เคยเข้าอยู่ครั้งเดียวตอนนั้นที่ท้อง
แล้วเข้ามาจะก็เป็นงูกินปลาเพราะว่าแฟนพี่เลี้ยงปลาอยู่ข้าง
แล้วตัวนี้เป็นงูอะไร เป็นงูเห่าที่มันเป็นหัวเป็นดอกจันอะ
พอมีพญานาคมาตั้งอยู่หน้าบ้านเนี่ยก็จะมีงูมาพันเลื้อยอยู่ตรง
เอ่อตรงโรงรถบ้างหรือหรือของอยู่ข้างๆอ่า
ข้างข้างสวน ก็เจอเป็นงูเห่าเพื่อนเพื่อนแบบว่าไป อืม
แต่ยาวยาว โอ้โหกังใหญ่สิพี่อย่างนั้นน่ะคิดไหมว่าเป็นเพราะพญานาคงูถึงเข้าบ้าน ก็มันไม่คิดก็ต้องคิดอะเพราะว่า สิบกว่าปีที่ที่ที่อยู่มาก็ไม่เคยไม่ค่อยจะได้เห็นงูอะไรมากมายแล้วก็ไม่และไอ้ที่สำคัญก็คืองูเข้าบ้านเนี่ย พี่ว่างานมันก็เยอะขึ้นนะ ตอนนี้คือ งานเริ่มมีขึ้นเริ่มดีขึ้นอะนะ เข้าแล้วรวยขึ้นไหมล่ะ งานเยอะขึ้น

โรงพยาบาลก็เลยว่าเธอเราอยากไปทำบุญเพราะเดี๋ยวก็จะคลอดแล้ว
ไปทำบุญดีกว่าไปไหว้แล้ววัดวัดเนี้ยพี่ไม่เคยไปเลย
พี่ก็เลยแบบว่าแวะเข้าไปจะไปถวายสังกฐานอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไปตรงปากทางก็จะเจอพระนะเราก็ไปถามว่า
เจ้าอาวาสอยู่ไหมคะเดี๋ยวหนูจะไปถวายสังฆทาน
พอพระท่านก็บอกอ้าวอีจอยแล้วท่านจะพูดจะเรียกแบบว่า
พระท่านจะแบบพูดแบบ
ตามภาษาชาวบ้านที่เขา เรียกกันน่ะตามภาษาชาวบ้านอ้าวอีจอยมึงมายังไงเนี่ยเราก็บอก
หนูจะมาทำบุญค่ะอ๋อเหรอเหรอเออมึงขับรถเข้าไปเลยเดี๋ยวนู้นนะเดี๋ยวกูเดินตามไป
พระบอก ก็คือพระเป็นชาวบ้านชาวบ้านอะ พระบอก
แล้วพระองค์นั้นก็คือเจ้าอาวาสนั่นแหละ พอไปถึงเนี่ยพี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย อ๋อเหรอ
ท่านพูดออกมาเลยท่านบอกว่า เองคลอด คลอดลูกวันที่สิบสองไม่ได้นะ
อุ้ยพูดขึ้นมาเองเลยเหรอ ทั้ง ที่ตอนแรกตั้งใจว่าจะคลอดสิบสองสิงหานะยังไม่ได้พูดอะไร เลย
ใช่แฟนงงเลยอะ ยังไม่ได้บอกอะไรเลยเพราะท้องโตแล้วไง จะคลอดแล้ว
แล้วเขารู้ได้ไงว่าเราจะคลอดวันที่สิบสอง ไม่รู้ ท่านบอกว่าเองคลอดไม่ได้นะวันที่
สิบสองอะเด็กมันอาจจะไม่มีบุญก็ได้เดี๋ยวจะเจ็บป่วยเดี๋ยวจะเป็นนู่นเป็นนี่
วันสูง วันสูงเพราะว่าเราอย่าไปกะเกณฑ์ถ้าเขาจะมาให้เขามาเอง
อ้าวทีนี้ตายแล้วฉันจะทำยังไงล่ะเราก็นัดหมอไปแล้วก็เลยต้องไปหาหมออีกทีแล้วก็บอกว่า

เปลี่ยนวันหนูขอเป็นวันที่วันที่สิบสามแล้วกันค่ะแล้วรู้ไหมวันนั้นน่ะคือวันที่สิบสองเนี่ย
เป็นวันที่รายการใหม่ของชวนชื่นที่จะต้องไปเล่นแล้วเราท้องพรุ่งนี้จะคลอดลูกแล้ว
อีนี่ก็แบบว่าพ่อแม่อยู่ที่นู่นอะ ทำไงได้เดี๋ยวเรา ไปด้วยขอไปด้วย ไปยืนแต่ไม่เล่นอะไรนะแต่ว่าเออ อืม

ขอมีส่วนร่วมก็ยืนไปยืนมาสักพักแต่ประมาณสักห้าโมงเนี่ยมันตืด ห้าโมงเย็น
มันเป็นไรวะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่รู้หรอกว่าเจ็บเตือนเจ็บจริงอะไรเจ็บหลอกอะไรมันเป็นยังไง
แล้วก็พอเสร็จแล้วเสร็จประมาณสัก ทุ่มกว่าๆ พี่ก็ขับรถกลับบ้านแฟนขับรถกลับบ้าน
ทีนี้มันก็ตืดค่อยๆตืดไม่เกินสี่ทุ่มพี่รู้สึกแบบพี่นอนไม่ได้ยังไงพี่ก็นอนไม่ได้นอนตั้งแต่สามทุ่ม
มันตื๊ดตื๊ดตื๊ดจนบอกว่าเธอเราไม่ไหวแล้วจริงๆเรารู้สึกแบบว่ามัน ตื๊ดบ่อย ไปแล้วมันแปลกมัน แปลก
พอไปถึงหมอพอไปทำไปไปหาหมอเสร็จแล้วขึ้นขาอย่างปุ๊บ พยาบาลบอกว่าเด็กกลับหัวแล้วนะคะ โอ้ยจะคลอดแล้ว อะแล้วพอคลอดออกมาก็เท่ากับเที่ยงคืนสี่นาทีจะคลอดแล้ว
เขานับเป็นวันอะไร อ๋อเหรอ เขาก็นับเป็นวันที่สิบสามไง คนโบราณคนไทยเขาจะถ้าถ้าฟ้าไม่สางฟ้าไม่สว่างเขาจะจะนับว่าวันนั้นเป็นวันที่สิบสอง
แล้วสรุปได้วันที่สิบสาม ก็เป็นวันที่สิบสาม อย่างที่พระท่านบอกอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปอย่างที่
แล้วไปฝากเป็นลูกหลวงพ่อโสธรยังไง เพราะว่า รู้สึกว่าทำไม เลี้ยงยากบอกว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาร้องตลอดเวลา
อะไรก็ไม่เอาพ่อมันอุ้มตั้งแต่เช้ายันเย็นจนสามทุ่มสี่ทุ่มก็ไม่ยอมเลิก
เขาก็ยังอยู่ในโลกของความเป็นจริงยังอยู่ใน โลกมนุษย์

ตีไม่ได้ถ้าเป็นลูกของยกให้แล้วเนี่ย

เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยไปยกให้ยกให้แล้วก็ขอ

ขอไง ขอนี่ไงก็ต้องขอไว้ก่อน
บอกไว้ก่อนว่าขอตีได้ขอดูได้นะอะไรอย่างนี้
ถ้าเขาดื้อแต่ถ้าเขาไม่ดื้อเราจะไม่ทำ ตีไม่ได้
ถ้าเกิดไม่ถ้าเกิดไม่ขอก็ก็ตีไม่ได้

ตอนเด็กเนี่ยพี่ก็เป็นแม่เล่าให้ฟังว่า
ตัวผอมเล็กมากแล้วก็ท้องใสเหมือนจะแตกอะ

แม่เขาบอกแล้ววันนั้นดื้อกินนมก็ไม่เอา
อะไรก็ไม่เอานู่นก็ไม่เอานี่ก็ไม่เอา

แล้วก่อนที่ยายจะตายเนี่ยยายเขาจะบอกว่า
เอออย่าไปตีมันนะสงสารมัน นะแม่ขอ อืม
ยายเขาบอกไว้อย่างนี้แล้วยายก็เสียไป
ทีนี้มีวันนั้นพี่แบบแม่เขาบอกไม่ไหวแล้ว
มันดื้อมากมันไม่ไหวแล้วแม่เขาก็เลยตี

พอตกกลางคืนแม่เขาจะนอนนอนแล้วฝัน
แม่ก็ฝันว่าได้ยินเสียงคนร้องไห้
กระซิกกระซิกร้องไห้ร้องร้องร้องอะ

แล้วก็ไปเดินไปดู เห็นยายยืนร้องไห้อยู่
เขาไปตีหลานเขาที่เขาบอกว่าอย่าไปตีนะ
ใช่เขาบอกสงสารมันอย่าไปตีมันเลย
แม่ไม่ขนหัวลุกเหรอ แม่เขา
แม่เขาตกใจดิแม่เขาคนกลัวผีอยู่แล้วอะ

ไม่กล้าตีอีกเลยแม่เขาก็ไม่ตีอีกเลย
กลัวกลัวยายเสียใจยายร้องไห้อะไรอย่างนี้
วันนี้ชีวิตของพี่ก็เปลี่ยนไป
จากชีวิตที่แบบว่าเรียกได้ว่าหนึ่งปีเต็ม
พี่เชื่อว่าเปลี่ยนไปเพราะว่าการมูเตรู

ในความเชื่อแล้วพี่ก็เชื่อ

แต่ว่าถ้าเราศรัทธาแล้วเราคิดว่าเป็นจริง
มันน่าจะเป็นจิตที่เราศรัทธามากกว่า
ก็หลายๆคนคุณได้บอกนะครับก่อนที่คุณจะทำอะไร
คือคุณต้องเชื่อจริงซะก่อน

เอาละครับก็เรื่องราวเหล่านี้นะครับ
เป็นวิทยานนะฮะในการชมด้วยนะครับ

วันนี้ขอบคุณพี่จอยมากนะฮะขอบคุณครับ

ช่วงหน้านะครับมูขั้นเทพจะพาไปไหว้ศาลหลักเมืองพระประแดง

มศรีคเนสายานามาชัยยาคเนสาชัยยาคเนสาชัยยาคเนสา
บางคนบอกปรารถนาสติปัญญาก็ปิดที่พระเสียรท่าน
อยากจะมีกินมีใช้ก็ปิดที่พระนาภีของท่านนะครับ
ตรงพระพุตรงพุงเนี่ยนะแล้วถ้าเกิดอยากมีกินมีใช้อีกทางหนึ่งก็ติดที่ขนมโมทกะที่ไหนนะที่ท่านบูชาสักการะเนี่ยนะ องค์นี้เก่าแก่ผมมาไหว้ตั้งแต่ผมเป็นนักเรียน มาไหว้ตั้งแต่เป็นนักเรียนแล้วก็เจริญรุ่งเรืองตาม โอ้ เหรอ
ลำดับเลย ยืนยันว่าขลังอาจารย์ลักษณ์มาไม่ผิดที่ สุดยอดองค์นี้เก่าแก่ที่สุดในประเทศ ยืนยันว่าขลัง